ส่วนช่วงเย็นวันนี้นะคะหกโมงเย็นค่ะทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยก็จะลงแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบเก้า รอบชิงชนะเลิศนะคะจะเจอกับเวียดนามค่ะแข่งขันกันที่สนามสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตชลบุรีนะคะ
โดยนฤพลแก่นสนค่ะหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็เปิดเผยนะคะว่าพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้มีการเตรียมรางวัลไว้หากป้องกันแชมป์อาเซียนได้เป็นสมัยที่สามติดต่อกัน
ซึ่งก็จะถือว่าเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่ห้าด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้นักเตะทุกคนมุ่งสมาธิไปที่การแข่งขันมากกว่าโดยเวียดนามคู่ปรับก็มีวิธีการเล่นที่ชัดเจนมีทีมเวิร์กที่ดีแต่เมื่อเล่นในบ้านนักเตะไทยทุกคนก็มีความหวังค่ะแล้วก็เชื่อว่าลูกทีมพร้อมสู้เต็มที่เพื่อเก็บชัยชนะให้ได้ค่ะ มาดูฟุตบอลชายกันบ้างนะคะก็ชุดแรกของอากิระนิชิโนะกุนซือคนใหม่ก็จะลงฝึกซ้อมค่ะที่โรงแรมเลอ
เกมแรกก็จะเล่นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเจอกับเวียดนามนะคะ
วันที่ ห้า กันยายนนี้ค่ะก็เริ่มเชียร์กันได้ตั้งแต่เวลา หกโมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ